บริเวณนั้นมันจะมีสนามกีฬาแล้วคนไปออกกำลังกายกันเยอะมาก

ร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งเขาก็ไปออกกำลังกาย
คนร้ายเดินเข้ามาใช้ปืนจ่อยิงนี่เป็นคลิปที่สามารถที่จะถ่ายไว้ได้นะคะ
มีคนที่ไปออกกำลังกายถ่ายไว้ได้นะคะปกติแล้วดิฉันก็ไปตรงจุดนี้แหละค่ะ
คนเนี่ยไปกันเยอะเลยเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือสนามกีฬาควนหนังคำ
หนังขำนะคะในเขตเทศบาลตะบนห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เหยื่อกระสุนก็คือร้อยตำรวจเอกสมพงศ์สุดฉิม
ผู้กองโยอายุสามสิบสามปีค่ะ
ตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสพนายงช่วยราชการ
พนักงานสอบสวนสพห้วยยอดถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปด
จำนวนสองนัดกระสุนเจาะเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็สะบักขวากระสุนในฝังในหนึ่งนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดนะคะ

เบื้องต้นจากการสอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาไปออกกำลังกายเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายเดินทางไปที่สนามกีฬาเพื่อไปวิ่งออกกำลังกาย
โดยสวมใส่ชุดกีฬาระหว่างนั้นคนร้ายอาศัยจังหวะที่
คนเผลอเข้ามาหาผู้ตายแล้วมีการพูดคุยกันสักพักหนึ่ง
แล้วมีการชักปืนออกมายิงใส่ทันทีนะคะ
หลังจากนั้นก็ขับรถเก๋งหลบหนีไป
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีคนเยอะมีคนถ่ายคลิปไว้ได้
เราไปสอบถาม คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ให้เบาะแสนะคะ
สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุชื่อว่านายอรุณโพธาวรอายุสามสิบปี

พร้อมกับสารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุยิงผู้กองโยเอง
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปทันทีนะคะแบบนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังบอกว่า
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
คนร้ายอาจจะมีอารมณ์หึงหวง
ทางตัวผู้กองเองเป็นคนที่ตั้งใจทำงานขยันทำงาน
รู้สึกเสียดายที่ต้องเสียบุคลากรที่ดีแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการเชิญตัวคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนต่อไป